เอาแล้วเอาแล้ว แสดงอิทธิฤทธิ ปาฏิหาริย์แล้ว เฮ้ยอุ้ย
เข้าแล้วเข้าแล้วลมบ้าหมูมาแล้ว
เข้าอะไร ไม่เข้าไม่ออกอะไรทั้งนั้นแหละ
แต่จะพาคุณผู้ชมไปลุ้นไปดูกัน
ช่วงนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะเข้าโค้ง
หักศอกใน งวดที่จะถึงนี้แล้วนะ
วันนี้ก็แหมปลาเข้าไปวันที่สิบกว่ากันแล้ว

เพราะฉะนั้นวันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของความเชื่อกันก่อน
โดยเฉพาะเรื่องของใบไม้ต้นไม้ที่มันมีสีแบบประหลาด
อืมมาอีกแล้วประหลาดเหรอ เออเราเคยนำเสนอกันไปมีทั้งต้นโพใช่ไหม ต้นสะเดา ที่มันมีสีประหลาด ใช่ อะฮะ ค่ะ เออ
คราวนี้จะเป็นอะไรอะตามไปดูกันค่ะ
มาที่นี่เลยบ้านน้องสลาวนะคะอยู่ที่ตำบลเขาชายทงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
ชาวบ้านที่นี่จู่ก็พากันแตกตื่นแห่กันมาบริเวณนี้เลยค่ะ
เป็นพื้นที่ที่ติดกับไร่ข้าวโพดเขาพบว่ามีต้นไม้ประหลาดที่ เอ๊ะต้นกับใบเนี่ยมีสีแบบเนี้ย เออ
เขาเรียกว่าสีมันคล้ายสีเหลืองทองคุณนึกออกไหม แล้วเป็นทั้งต้นเลย
ทั้งต้นเลยค่ะแบบมาถึงมาดูกับตาเลยเห็นเขาบอกว่ามันมีจริงเออมากับตานะมาทั้งแผงลอตเตอรี่เลย
มากันแน่นเลยนะคะลักษณะของต้นนี้คือต้นสำโรง ต้นนี้มันจะไม่เหมือนกับต้นสำโรงทั่วๆไป
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละลำต้นก็จะแบบสูงสง่ากว่าต้นอื่นด้วย
ชาวบ้านยิ่งเห็นยิ่งตื่นตาตื่นใจนะชาวบ้านแถวนั้นที่พบต้นสำรงทองก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ต้นสำโรงทองต้นนี้เป็นต้นที่งอกออกมาจากต้นสำโรงต้นใหญ่ที่เป็นต้นเก่าที่เคยถูกตัดทิ้งไปแล้ว
งอกออกมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะอยู่ในพื้นที่ติดกับไร่ข้าวโพดของนายประสานทาเอื้อ
แต่ก่อนเนี่ยทางเจ้าของไร่เนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะจนวันหนึ่งมีชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาเห็นเข้า
ก็เลยพากันมาแห่ดูกันจนเกิดเป็นเรื่องของความเชื่อแบบนี้คุณผู้ชมจากนั้นชาวบ้านเขาก็บอกกันปากต่อปากใช่ไหม
ก็แห่แหนกันมาดูก็ไม่ได้มามือเปล่าแล้วค่ะไม่ได้มาคนเดียวนะคะคนขายก็มาค่ะ
นี่ไงเป็นแผงเลย ถูกต้องอ่านี่มาทั้งแผงนะคะเขาบอกว่ามาทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ
มาพร้อมกับทูบเทียนของเส้นไหว้ของสักการะบูชา บางรายถึงขั้นบอกว่าถ้าหากได้โชคได้ลาบนะ
จะกลับมาสร้างศาลให้เลยทีเดียวโอ้โหนี่ขนาดนั้นเลยงานนี้อย่างที่เห็นแหละคุณผู้ชมค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มารอกันเลยแหละเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขามากันเยอะมากจริง
แล้วที่นี่เนี่ยเสียงลือเสียงเล่าอ้างเยอะมากจริงนะคะเลขที่ขายดิบขายดีก็หนีไม่พ้น
เลขที่ชาวบ้านเขาเห็นกันนั่นแหละค่ะ แล้วเขาบอกไหมคะ เออบอกไหม ดิฉันลืมถาม
เอ้าปะโถเอ้ยแต่ยังไงซะคุณชิสาช่วยฝากเตือนคุณผู้ชมหน่อยฮะ
นี่เลยต้องใช้จักรยานมาชม ถูก เพราะว่าต้องปั่นมาในไร่ข้าวโพด
ไม่ใช่อย่างนั้นสิ ต้องใช้ วิจารณญาณต้องบวกลบคูณหารต้องไตรตรองให้ดี
สิ่งที่ชาวบ้านเขาดูกันเขาเห็นกันว่าจริงไม่จริงยังไง ถูกต้องแต่ถ้าจักรยานเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้
เพราะว่าพี่ที่ขายลอตเตอรี่เขาใช้ คือเขาปั่นมาเราอย่าไปแย่งเขา ค่ะแปดสิบบาทแปดสิบบาท
ความ แปลกประหลาด เสียดายตรงนั้นล่ะ เราไม่ได้ไม่ เราไม่เห็น เอาจริงๆก็ไม่เห็นจริงๆนะแต่ต้นไม้ประหลาด นำมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าต้นไม้แปลกประหลาดแบบนี้จะมาให้